วันนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของจุดบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล

ฉีดสำหรับคนขับรถเมโชเฟอร์แท็กซี่
คือคนที่ให้บริการขนส่งสาธารณะ
ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพเสี่ยงที่ต้องเจอกับหลายคน

โอ้โหพร้อมแล้วเนี่ยสถานที่แห่งนี้
เพื่อเปิดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ
พี่วินใส่เสื้อวินไปรอเลยค่ะ
แล้วก็พี่ใส่เสื้อสีฟ้าก็พี่โชเฟอร์แท็กซี่
อันนี้เป็นที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ
ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นยี่สิบสี่พฤษภา
ในการฉีดให้กับกลุ่มอาชีพขับรถสาธารณะ

กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีการลงทะเบียนแจ้งรายชื่อกันไว้แล้วนะคุณ
อย่างขอสมกเองเขาก็มีการแจ้งรายชื่อไว้ล่ะ
เขาก็แจ้งทางสมาคมหรือว่าหัวหน้าวินเอาไว้
แล้วก็มีการไปลงทะเบียนอะไรกันเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านั้น

แปลว่าจุดนี้อยู่ดีจะเดินเข้าไปแล้วขอฉีดก็ไม่ได้

คือท่านเข้าไปเพื่อจะลงทะเบียนจองวันฉีดวัคซีนไว้
และท่านก็จะมาฉีดที่นี่แหละแต่วันไหนก็ว่ากันไป
ตามที่ท่านลงทะเบียนแล้วก็ทางหน่วยงาน

เจ้าหน้าที่อาจจะนัดหมายท่านมาอีกสัก สี่ห้า วัน

เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่จะเดินเท้าไปวันนี้
ไม่ได้แปลว่าจะได้ฉีดวัคซีนวันนี้นะ
แต่พี่คนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นคนขับรถขอสมก
พนักงานเก็บเงินนะครับรวมถึงทางพี่โชเฟอร์แท็กซี่
พี่วินมอเตอร์ไซค์คนเหล่านี้เขาลงทะเบียนกันไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เราไปคุยกับบางท่านบางท่านบอกว่าตื่นเต้น
เพราะเป็นครั้งแรกที่จะได้ฉีดรอมานานเหมือนกัน
คิดว่าอาชีพคนขับแท็กซี่มีความเสี่ยง
นะครับเพราะว่าต้องเจอผู้คนเจอผู้โดยสาร
หากได้ฉีดวัคซีนแล้วก็จะทำให้ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น
ก่อนจะฟังเสียงพี่โชเฟอร์นะไปฟังเสียงทางสบคก่อนเขามีการแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่มาแล้วนะครับ ได้เห็นตัวเลขค่ะ ในส่วนของ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม รายเนี่ยนะคะ เป็นการติดเชื้อในประเทศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ราย
ต่างประเทศ สี่สิบเก้า รายนะคะ
แล้วก็ในจำนวนวันนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตบวก สามสิบ คน
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสอง คน

ผู้ที่หายป่วยแล้วนะคะ วันนี้กลับบ้าน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า รายค่ะ

ในจำนวนนี้นะคะอยู่ในโรงพยาบาล
ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ราย
โรงพยาบาลสนามมากกว่านะคะ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ราย
ผู้ที่มีอาการหนักนะคะ ยังเป็นตัวเลขสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย
และใช้เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยหก ราย
ส่วนใหญ่ยังอยู่ในส่วนของกทมและปริมณฑลค่ะ
รายละเอียดของผู้เสียชีวิตในวันนี้นะคะ สามสิบ ราย
ของ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
อายุน้อยที่สุดที่รายงานในวันนี้คือ ยี่สิบแปด ปี
และผู้ที่สูงอายุในกลุ่มนี้คือ หนึ่งร้อยห้า ปี

ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียง
ก็มีการติดเชื้อจากคนในครอบครัว
ซึ่งเป็นการอาศัยอยู่รวมกัน
ในครอบครัวมีหลากหลายวัย
มีผู้ที่อยู่ในวัยแรงงานเดินทางออกนอกพื้นที่
กลับเข้ามาในบ้านดูแลผู้สูงอายุ

เพราะว่าในกลุ่มนี้ท่านก็มีโอกาสที่
อาการหนักรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้ง่ายนะคะ
ผู้ที่รักษาตัวนานที่สุดนะคะของวันนี้คือ สามสิบห้า วันค่ะ
และมีถึงเจ็ด
ก็ส่วนหนึ่งที่ทางผู้ช่วยโฆษกสบคได้มีการแถลงไป
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม รายนะครับ

หลังจากที่พี่โชเฟอร์แท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์
คนขับรถเมย์เขาได้รับการฉีดแล้ว
โฟเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งบอกว่าตื่นเต้นมาก

นะครับ ก็รอมานานนะ ก็ ฉีดตายก็ตายทั้งมันเพราะ

เขาให้เราฉีดแล้วฟรีเราก็ฉีดไปเถอะ
เพราะเราต้องขับรถให้บริการพวกประชาชนด้วยไง

เออเฮ้ยอ้าวรถคันนี้ก็ฉีดแล้ว

เขาก็มั่นใจนะจริง
กลุ่มพี่โชเฟอร์แท็กซี่เขาเรียกร้องมานานแล้วนะ

แล้วก็ถึงเวลาจริงที่ได้ฉีดแล้วนะครับ

นายสรพงศ์ภัยทูลพงศ์นะครับเปิดเผย
ภาพรวมที่ผ่านมาครึ่งวันนี้

เปิดให้ประชาชนมาฉีดวัคซีน ห้าพัน คน เป้าหมายภายใน ห้า วันจะขยายให้ได้วันละ หนึ่งหมื่น คน ซึ่งวันนี้มีคนมารอกันเร็ว
ก็เลยเปิดให้ทดลองระบบก่อนเวลาเพราะปกติเนี่ยจะเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งตอนเช้าถึง สองทุ่ม แต่วันนี้ก็ลองขยับนะฮะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงนะคุณนะเพราะว่าเป็นการทดลองวันแรก
ถามว่ามีอะไรติดขัดไหมก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่จะนำมาให้บริการประชาชนเพิ่มเนี่ย
แล้วก็ต้องเพียงพอกับจำนวนประชาชน
ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนในแต่ละวันด้วยนะครับ
ทีนี้อีกข้อข้องใจหนึ่งเพราะวันนี้มันมีปัญหาเหมือนกัน
มีผู้สูงอายุท่านหนึ่งนะคุณนะ
คือมาที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้
มาเพื่อจะรับคิวต่อแถวฉีดวัคซีนมาตั้งแต่หกโมงเช้าคุณ
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าไปขอฉีดวัคซีนมาสามที่สามทางแล้ว
ค่าแท็กซี่ไปหลายร้อยบาทแต่ก็ยังไม่ได้ฉีด
วันนี้นะเสี่ยงมาเหมือนกันเสี่ยงดวงมาเหมือนกัน
มาที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้เพราะหวังว่าจะได้รับการฉีดวัคซีน
เพราะตัวคุณตาท่านก็อายุแปดสิบสี่ปีแล้ว
แล้วก็ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากเช่นเดียวกันนะครับ

ตาเองก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับวัคซีนก่อน
ใช่เป็นกลุ่มผู้มีอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปนะครับ

คือเหมือนต้องลงทะเบียนหมอพร้อมไว้ก่อนสำหรับกลุ่มนี้นะครับ

แต่ถ้าดุ่มมาแบบนี้เสี่ยงมาแบบนี้
เป็นลักษณะของการ on-site registration ก็คือคุณตาเนี่ยมาลงทะเบียนไว้วันนี้นะฮะมาแจ้งชื่อแจ้งอะไรให้กับทางเจ้าหน้าที่เขาไว้ และเจ้าหน้าที่อาจจะนัดคุณตามาฉีดกันอีกสัก สองสาม วันนี้นะครับทีนี้ฮะเรื่องของปัญหาที่พบเหล่านี้แหละครับทางรองปลัดกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าใช่

ว่าสามารถที่จะเดินทางมาฉีดวัคซีนได้เลย

โดยไม่ต้องลงทะเบียนจองวัคซีนในแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับ
คนขับแท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ท่านไม่ได้ลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนในแอปพลิเคชันหมอพร้อม
รวมถึงลงชื่อไว้กับสหกรณ์หรือสมาคมต่าง

ทีนี้ทางกระทรวงคมนาคมก็ได้จัดระเบียบ
แล้วก็ชี้แจงขั้นตอนของการฉีดวัคซีนให้ทราบกันแล้วนะครับ

ระบบอาจจะมีความผิดพลาดบ้างแล้วประชาชนอาจจะไม่เข้าใจบ้าง
ทีนี้ก็ต้องย้ำแหละครับย้ำแล้วก็ส่งสารไปถึงกลุ่มอาชีพเสี่ยงเหล่านี้
ให้มีความเข้าใจในการที่จะลงทะเบียน
หรือว่าให้ทางสมาคมหรือว่าสากรของท่าน
แจ้งรายชื่อมาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กรมการขนส่งทางบกเอ่ยหรือว่าทางด้านของ ขอสมกเอ่ย

ใช่ค่ะวันแรกนี้อาจจะไม่ได้คล่องนัก
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เชื่อว่าก็น่าจะโฟลว์ขึ้นน่าจะคล่องขึ้นนะคะ